คนโสดคนเหงาอย่างพี่แจ๊กกะลินเราก็ต้องดูแลค่ะ
วงการบันเทิงเราเนี่ยซุปตาที่ยังโสดเนี่ยอีกเพียบเลยจ้า เพื่อนคุณเพียบเลยค่ะ
คนแรกที่หลายคนแบบจับตานะคะพระเอกดังของเรา
กัสสุดนะคะลูกชายคนโตแห่งห้างทองวังเงินไทยนี่นะคะ
ส่วนตัวเองที่โสดนั้นอาการวันวาเลนไทยมันเป็นยังไง

มีแฟนแบบ in love มากๆขอให้วันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับ

ขอให้เจอคนที่ใช่เจอเนื้อคู่ในวันนี้เลยนะครับ

ที่ชาร์จอะที่ชาร์จที่ชาร์จ เออที่ชาร์จไม่มี วันนี้คง

เชียลได้เท่านี้เอาแค่นี้นะเออแบท ฉันรู้ ฉันรู้จัก acting เพราะอะไรรู้ไหมคะ พอมันเหงา มันต้องหาคอนเทนต์ทำ ทำไมเออ
คนโสดแบบนี้แบตเตอรี่มันเรื่องจำเป็นนั่นแหละค่ะ

เชิญได้เลยค่ะระบายความรู้สึกใต้คอมเมนต์นะคะ

มีชื่อพี่แจ๊คไหมไประบายกับเขาด้วยหรือเปล่า เมื่อวานทำงานพอดี
ก็เลยไม่มีโอกาสได้ระบายความเหงา
แต่ว่าดิฉันดูมาแล้วค่ะทุกคนเหงาหมดเลยจ้า

หอบดอกไม้สวยเลยค่ะแจกความสดใสผ่านรูปภาพเซตนี้ค่ะ
บอกเลยนะคะว่ารูปสวยเซตนี้ยังไม่บาดใจเท่าแคปชั่นของเธอ
รับประกันได้ว่ากระแทกใจคนไม่สมหวังแห่งความรักแน่นอนค่ะ

ใบเฟิร์นบอกว่าเรื่องความรักไม่เน้นสมหวังเน้นสมมุติ

เธอทำไมเขาเขียนจากความรู้สึกฉัน
เอาสิคะบอกเลยเอ็นดูมากจริงนะคะ
งานนี้ เอฟ ซี นะคะที่กำลังอยู่ในการสมมุติกันอยู่นะคะ
ก็มาคอมเมนต์เพียบแต่แหม่สวยขนาดใบเฟิร์นคุณผู้ชม
ไม่ต้องสมมุตินานหรอกแล้วที่สำคัญนะคะ
เปิดใจสักทีนายนพัฒน์กับคุณแม่หมูเขาเต็มที่มากเลยนะคะ
เราไม่รู้หรือเปล่าว่าหลังจากวาเลนไทยจะเป็นคิวแรกหรือเปล่านะ
อีกสักคนหน่อยละกันนะคะนี่ก็โสดมายาวนานเหมือนกัน
บี้สุกริตนี่นะคะ
เป็นอีกคนที่ขอประกาศชัดนะคะว่าไม่สุขสรรค์วันวาเลนไทยครับ
พร้อมถาม เอฟ ซี ใครโสดยกมือขึ้น
งานนี้ เอฟ ซี หนุ่มบี้เข้ามายกมือเป็นเพื่อนเพียบเลยล่ะค่ะ

แฟนคลับก็เลยคอมเมนต์ขำมากนะคะ

เฮียบี้กับเอฟซีเตรียมเปิดบ้านพักคนชะลาเลยค่ะ
โทบี้พี่ไม่ต้องห่วงนะคะ
เพราะว่าหนึ่งในนั้นต้องมีแจ๊กกะลีนแล้วค่ะ
แล้วคือด้วยความที่เมื่อวานก็มีเพื่อนฝูงบางกลุ่มนะคะ

พูดเหมือนกันเลยว่า๓ สี่ ห้า หกคนแบ่งตังค์กัน
บ้านพักคนชะลาแพมเพิร์ตตอนแก่เราต้องมีนะเตรียมพร้อม
ใช่คือจะชวนพี่บี้เข้าแก๊งกันแล้วว่าอย่างนั้น
ดิฉันว่าพี่บี้เขาไม่ค่อยจะอินเท่าไหร่กับเทศกาลวาเลนไทยนะคะ

กุมภาพันธ์เนี่ยวันมาคบูชา
น่าจะอินเข้าวัดทำบุญมากกว่า
เธอก็ข้ามไปสิบเจ็ดเหมือนฉันเลยนะลอตเตอรี่
อยากเจอพี่บี้ต้องไปฝึกกวาดลานวัด